จากนครศรีธรรมราชมาลพบุรีแต่ว่าจัดเข้ากลุ่มเดียวกันได้ ค่ะ

พระติดยาบ้าท่านไปขโมยระคังทองเหลืองนะครับ
เอาไปขายครับคุณผู้ชมครับเอาไปขายแต่คนที่รับซื้อเขา
เอ๊ะยังไงเนี่ยมันผิดปกติ
นี่คือพระสุชาติหรือว่านายสุชาติเสือเหลือง
อายุห้าสิบเอ็ดปีนะถูกตำรวจสพท่าหินจังหวัดลบบุรีจับได้ครับ
หลังจากก่อเหตุขโมยระคังทองเหลือง
อายุเป็นร้อยปีที่วัดแคร์สูงนะครับบ้านหมี่ลบบุรีครับ
เอาไปเลขขายที่ตลาดแผงพระวัดพรหมาสน่ะที่ท่าหินน่ะ
เอามาขายอัตมาเอามาขายแปดพันบาท
เจ้าของแผงพระที่พระสุชาติเนี่ยนะครับเอาระคังทองเหลืองไปขายเนี่ย
เห็นว่าพระเนี่ยลุกลี้ลุกลนนะท่าน ลุกลี้ลุกลนนะท่านอืม
ผิดสังเกตประวิงเวลาทำทีเป็นต่อรองราคา
ท่านสองพันได้ไหมทำไมจะซื้อจริงเหรอเปล่า
นะครับเรียกตำรวจแล้วตำรวจมาปั๊บจับปุ๊บเลย
พอถูกจับปั๊บพระสุชาติปฏิเสธ โอ้ย

รู้ไหมเป็นพระเนี่ยทำอย่างนี้มันมันมันบาปมันกรรม
ไม่รู้กัน

จะถือว่ารับของโจรหรือรับของพระ

ตามกฎหมายไม่มีรับของพระแต่รับของโจร
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหนี่ท่านถ้าเป็นพระจริงท่านมุสานะ
มุสานะตำรวจแจ้งพระอธิการคำไพรบุตรโย
อายุหกสิบหกปีเป็นเจ้าวาดวัดแคร์สูงนี่แหละ
ท่านก็เพิ่งทราบนะท่านก็เพิ่งทราบนะขอบคุณมากเลยนักข่าว
รู้ว่าระคังทองเหลืองที่วัดหายแล้วก็มีดดาบโบราณหาย
เจ้าวาดท่านเล่าบอกว่าพระสุชาติเนี่ยมาขอบวชเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
อาภาษณ์ก็คือป่วยต้องรักษาต่อเนื่องที่โรงพยาบาลในจังหวัดลบบุรีนี่แหละ
ท่านก็ตรวจสอบแล้วนะพยายามท่านเจ้าวาดพยายามตรวจสอบแล้ว
ใบสุทธิท่านล่ะท่านบอกโอ้ อัตมายังบวชไม่ครบพรรษานะหลวงพ่อ
ก็เลยไม่มีใบสุทธิ จากนั้นก็ไปปรึกษาพระกับชาวบ้านสงสารน่ะ
ชาวบ้านกับพระในวัดสงสารเอามาอยู่มาอยู่วัดนะครับ
ทีแรกฮะทีแรกก็ปฏิบัติกิจของสงฆ์ดีนะท่านเจ้าวาดว่าแต่ระยะหลังเนี่ยหายออกจากวัดช่วงค่ำๆกลับเช้า
วัดอื่นครับคุณผู้ชมฮะนะฮะ ก็พระอธิการอำภัยเนี่ย
ท่านก็จะให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแล้วท่านเนี่ยนะครับ
ศึกเลยศึกไม่ต้องกล่าวคำลาศิกขาอะไรเพราะท่านขาดจากความเป็นพระมานานแล้ว
นี่แหละครับที่เขาเรียกว่านายสุชาติตั้งแต่ต้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสุชาตินะครับ
เคยถูกจับในคดียาเสพติดมาแล้วห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
แล้วก็บวชเป็นพระที่อำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรี
แต่มาหาเพื่อนเพื่อนพระนะครับที่เสพยาบ้า
แล้วก็มาหาซื้อยาบ้าที่ข้างกำแพงวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดลบบุรี
มียาบ้าขายข้างกำแพงวัดด้วยนะที่ลบบุรี
ต้องไปดูหน่อยนะ อ่าตำรวจมาจับครับมาจับแล้วสึกไปแล้ว
จากนั้นก็ไปนุ่งห่มเหลืองมานะครับแล้วก็มาอยู่วัดแคร์สูงนี่แหละ
กระทั่งมาก่อเหตุก็สารภาพนะบอกขโมยขโมยระคังมาจริงแหละ
ซ่อนไว้ในป่าก่อนแล้วก็จ้างวัยรุ่นอะเฮ้ยพวกเองขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอามาเนี่ย
มาส่งที่สถานีรถไฟหน่อยตอนเช้ามืดติดต่อคนซื้อไว้แล้ว
แต่คนซื้อนะครับเอ๊ะพอรู้ว่าพระเหรอพระมาขายเหรอนะ
พระเอาระคังมาขายก็ไม่รับซื้อก็เลยต้องไปเลขขายครับ
เลขขายจนถูกจับตรวจสอบประวัติกันหน่อยนะครับ
ก็มีคดียาเสพติดมีรักทรัพย์แล้วเดี๋ยวจะตรวจสอบว่ามีหมายจับคดีอื่นด้วยหรือเปล่าครับ
นะฮะ นายสุชาติครับ ค่ะ อืม อืม